มาดูความคืบหน้ากรณีที่แม่ของเด็กหญิงอายุสิบสามปี

ลูกสาวถูกบูลลี่ถูกอะไรบ้างกรีดสมุดเขียนคำด่าบนโต๊ะ

ล่าสุดเนี่ยนะครับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองครับ
ไปพบท่านภูมิในการโรงเรียนเพื่อหาทางออกเรื่องนี้แล้ว
วันนี้นางสาวนพนาเจริญธรรมท่านเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองครับ
ไปกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมจังหวัดระยอง
นำตุ๊กตาเครื่องเขียนชุดใหม่ไปมอบให้กับเด็กหญิงเอเป็นนามสมมุตินะครับอายุสิบสามปี
เธอเป็นนักเรียนนะครับชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วอยู่บ้านกับแม่ก็คือนางสาวสิริรัตน์อายุสามสิบหกปี
อยู่หลังวัดป่าประดู่ตะบนท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
เด็กหญิงเอเนี่ยนะครับเริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วผ่อนคลายขึ้นดีขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว
พูดคุยเก่งมีการหยอกล้อเล่นกับทีมที่ไปช่วยเธอด้วย
นางสาวสิริรัตน์อายุสามสิบหกปีคนเป็นแม่เล่าบอกว่าระหว่างนี้ก็รอแนวทางที่ชัดเจนจากโรงเรียนก่อน
นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรไม่ให้กระทบจิตใจของเด็กหญิงเอ
นะครับในอนาคตเนี่ยก็คงจะย้ายโรงเรียนใหม่แน่นอนแล้วล่ะ

แล้วเดี๋ยวจะประสานหาโรงเรียนใหม่ให้ด้วย

นครระยองวิทยาคมระบุว่า ได้สอบสวน เพื่อนคู่กรณียืนยันว่า
สมุดมันฉีกขาดอยู่แล้วไม่ได้ไปกรีดสมุดแค่หยิบมาดู
ส่วนเรื่องการบูลลี่ก็ได้เตือนและทำโทษกลุ่มเพื่อนคู่กรณีไปแล้ว
จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของรอยต่อนะครับ
จะได้ไม่กดดันแล้วก็จะไม่ได้เพิ่มความเครียดให้กับน้องด้วยครับ